พูดถึงเรื่องการโหวตนายกตั้งแต่แรกเลย

แล้วก็ยื่นเรื่องต่อสารในกรณีถือหุ้นไอทีวีเนี่ย

แต่ที่อยากจะเตือนคืออะไรรู้ไหม อะไรฮะ

กลัวว่าไร้แก่นำแล้วมันจะเกิดความวุ่นวาย
เพราะจะมีม็อบอีกฝ่ายออกมาเผชิญหน้า
คุณจตุพรพรมพันธ์ตอนนี้นี่เป็นแก่นำคณะหลอมรวมประชาชนนะ
บอกว่าจากท่าทีของกรกตในวันนี้ไม่ได้เกินความคาดหมายเลย

ผมก็ยืนยันอยู่ว่ายังไงกรกตก็จะส่งเรื่องกรณีถือหุ้นสื่อของคุณพิธาในวันนี้แน่ๆ
ผลลัพธ์ก็คือสารรัฐธรรมนูลจะรับหรือไม่รับ
หรือจะสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้หรือวันอื่นเท่านั้นเอง
แต่สำหรับตำแหน่งแคนดิเดตนายกคุณพิธามีสิทธิ์อยู่
เพียงแต่ว่าสภาควรจะให้ความเป็นธรรมกับคุณพิธา

จนกระทั่งคุณพิทาได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงในสารรัฐธรรมนูลซะก่อน
คุณจติพรยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า
ผมเองก็เป็นผู้แทนราษฎรอยู่ในระยะหนึ่ง

ก็ยังเห็นความแปลกประหลาดของการประชุมสามฝ่ายเมื่อวานนี้ของประธานสภา

จะไม่มีการให้อภิปรายทั้งสสและสวถึงหกชั่วโมง
การอภิปรายถึงคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามวิสัยทัศน์ต่างเนี่ย

ปกติที่ผ่านมาทุกครั้งเนี่ยก็คือหารือประธานบ้าง
แล้วก็โหวตโดยการขานชื่อและเปล่งวาจา
แต่ครั้งนี้นี่ผมว่าประหลาดนะ
เพียงแต่ว่ามันเป็นความเห็นพ้องด้วยกันทั้งสามฝ่าย
ที่จริงมันคือความขัดแย้งความเห็นต่าง
ผมก็เลยเห็นถึงร่องรอยของปัญหา
ว่าพรุ่งนี้โกลาหลแน่ทั้งในสภาและนอกสภา

ซึ่งผม ไม่อยากเห็นประชาชน ออกมา เองโดยไม่มี ใคร เดินนำ รัฐธรรมนูญก็เขียน ข้อความไว้ในกรณี ชัด ว่า ชาติเนี่ย ที่กกตแน่นอนที่สุดส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญก็เท่ากับเป็นการเพิ่มสถานการณ์
ไป นะครับคนก็อาจจะมามากมืดฟ้ามัวดินก็ได้
แต่ว่าแน่นอนที่สุดมันก็ต้องแลกกับคำว่า
เมื่อไม่มีการนำอย่างเป็นระบบ

ยังตายเป็นร้อยบาดเจ็บสองพันนะ
สูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วน
แต่ว่าถ้าต่างคนต่างมาไม่มีระบบการนำเนี่ย
โรคแทรกต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
คุณจตุพรยังบอกด้วยนะคะว่าปฏิเสธไม่ได้เลย
ว่าถ้ามีมวลชนออกมายืนเคียงข้างคุณพิธาและก้าวไกล
มันก็ต้องมีการหยิบยกเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

วลชนอีกฝั่งที่ประกาศไว้แล้วว่าพร้อมจะลงถนนเหมือนกัน

แล้วมันก็จะเกิดการเผชิญหน้ากันของทั้งสองฝ่าย
อาจเข้าแผนการของใครบางคน
และถ้ารุนแรงก็อาจจะนำพาไปสู่การทำรัฐประหารอีกครั้ง